ท่านผู้ชมครับมีหญิงสาวคนหนึ่งเธอก็ไปเจออุบัติเหตุ
รถเนี่ยไปเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์ค่ะอ่าก็ต้องจอดข้างทางนะฮะ
เธอก็ลงไปดูรถจักรยานยนต์ด้วยว่าเขาเป็นแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
ก็ต้องรอประกันอะไรด้วยใช่ไหมระหว่างที่รอรออยู่เนี่ยฮะ
มีคนร้ายเนี่ยแอบเข้ามาเปิดกระเป๋าเปิดประตูรถของเธอ
แล้วก็ฉกกระเป๋าของเธอไปเลยนะฮะ ดีนะพลเมืองดีเขาช่วยวิ่งไล่จับได้นะครับ โอ้โฮ
นี่เห็นไหมฮะภาพจากกล้องวงจรปิดนี่คนก่อเหตุนี่เดินนี่เอากระเป๋าเข้าไปแล้ว
จังหวะนี้โชคดีนะมีคนเขาเห็นเขาเลยช่วยกันวิ่งไล่นะครับ
อ่าสุดท้ายนี่จับได้นะครับ นี่คือถนนเลียบคลองลัดหลวงฝั่งวัดกลาง
ในพื้นที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
นี่ฮะ พอจับได้ปุ๊บทีนี้ก็ต้องแจ้งตำรวจอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะนะนอกจากเรื่องจักรยานยนต์กับรถที่เฉียวชนกันเนี่ยคนนี้
รอสพพระประแดงมาในพื้นที่เกิดเหตุชาวบ้านช่วยกันล้อมเอาไว้นี่ก้มกราบ
ผู้ชายคนนี้ คือเขาไม่ยอมรับว่าเขาทำนะ
ไอ้กราบนี่ไม่ใช่กราบเจ้าของกระเป๋านะกราบสาบานบอกผมไม่ได้ทำ
ถ้าทำจริงผมขอให้ผมมีอันเป็นไป แล้วในมือนี่ คือ แล้วหลักฐานนะ ของกลาง
นี่คุณพี่ผู้หญิงคนนี้บอกแล้วนี่คืออะไร
แล้วใครรู้วิ่ง ตามมาด่ามาแล้วผมก็ขับมาเรื่อย ฉันต้องบอกให้
ผมไม่ได้เอาสาธุพี่ผมไม่ได้เอาอะไรพี่เลย
ให้ผมกลับไปพี่ครับ พี่ถ้าเขาขโมยแบบนี้
คนโลเลอยู่ แม่น้ำแม่น้ำ

เปิดแรกอะ ไม่ค่ะ

ต่อมาบอกไม่ได้ตั้งใจเอา

ตอนสุดท้ายบอกผมคืนให้พี่แล้ว

แต่เขาใส่เสื้อฟ้านะผู้ชายคนนี้ใช่ไหม

เห็นไหมทุกผู้ชมครับ
พอเจ้าหน้าที่เดินทางมาถึงชาวบ้านก็ช่วยกันยืนล้อมเอาไว้นะครับ
คนก่อเหตุชื่อนายรุ่งอรุณ

อายุสี่สิบหกปีนี่ฮะ
ของกลางก็กระเป๋าเป้ของผู้เสียหายนั่นแหละ
ในกระเป๋านี่มีเงินสดเจ็ดร้อยบาทนะครับ
มีแหวนทองคำน้ำหนักหนึ่งสลึงอีกหนึ่งวงด้วย
นี่ถ้าได้ไปนี่เรียบร้อยเลยนะฮะ

สภาพหน้าตาก็บวมปูดนะฮะ
ช่วงพลเมืองดีกับชาวบ้านช่วยกันวิ่งไล่จับ

ก็เลยประเคนกันไปคนละหมัดสองหมัด

หน้าตาบวมปูดหมดเลยนะฮะ
ผู้เสียหายนะฮะก็คือคุณเจนภานะครับ
คุณเย็นนภาบอกว่าเมื่อวานนี้ก็ขับรถเก๋งมา
แล้วก็ไปเจออุบัติเหตุเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์
ก็จอดรถเข้าข้างทางเพื่อลงไปดูคนเจ็บ
ตอนนั้นก็วางกระเป๋าเป้ใบนี้เอาไว้ที่เบาะหน้ารถนั่นแหละ
เบาะหน้าด้านซ้ายก็คู่กับเบาะคนขับ
ก็ลงจากรถไปคุยกับคู่กรณีที่รถเฉียวชนกันนะฮะ
ก็คงจะลืมล็อกรถใช่ไหมแต่จังหวะคนก็อาจจะลืมใช่ไหม

แต่มันจังหวะแบบมันมีอุบัติเหตุมีอะไรแล้วก็
ก็ล็อกกันไม่ทันอะใช่ไหม ไม่คิดว่าใครจะมาแบบซ้ำเติมแบบนี้ด้วยนะฮะ
พอจังหวะเธอเดินกลับมาที่รถเนี่ยมีเจ้าของร้านรับมีดอยู่แถวนั้น
เดินมาถามเธอบอกให้ไปดูทรัพย์สินในรถซิ
นี่คุณลุงนี่ต้องชื่นชมเลยนะฮะ
คุณลุงบอกเอ๊ะลองดูทรัพย์สินในรถซิหนูว่ามีอะไรหายหรือเปล่า
เพราะเห็นมีผู้ชายแบบเสื้อลายลายเนี่ยมาเปิดรถหนู
แล้วก็ยัดอะไรใส่ในเสื้อแล้วก็เดินออกไป
พอเธอไปดูในรถกระเป๋าเป้หายฮะ
ก็เลยวิ่งไล่ตามตะโกนขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
นี่ แล้วก็มีพลเมืองดีเนี่ยเขาช่วยวิ่งไล่ตามอีกทีนึง ค่ะ
ตำรวจก็สอบปากคำคนก่อเหตุนะครับนายรุ่งอรุณ
เหมือนเดิมฮะนายรุ่งอรุณให้การปฏิเสธ
เขาบอกว่าเขาไม่ได้เปิดรถไปขโมย
กระเป๋ามันวางอยู่นอกรถ ไม่รู้ของใคร
เขาเห็นมันวางอยู่เขาก็หยิบไปก็เท่านั้นเอง
แต่เจ้าของรถเขาบอกฉันวางไว้เบาะหน้าด้านซ้าย
แต่นี่ลุงอรุณบอกมันวางอยู่นอกรถผมเดินมาผมเจอ
แล้วหยิบไปเฉยเหรอคะ เอ้าก็ผมไม่รู้ของใครผมก็เอาไป
มันก็ไม่ได้อยู่ดี นี่สุดท้ายสอบไปสอบมาถึงยอมรับสารภาพนะครับว่าก่อเหตุจริงนะฮะ
ส่วนน้องที่วิ่งช่วยจนตามจับตัวคนก่อเหตุได้คือน้องสมพงศ์นะครับอายุสิบแปดปี
นี่สมพงศ์นะสมพงศ์บอกผมได้ยินเสียงผู้หญิงตะโกนขอความช่วยเหลือว่ามีคนขโมยกระเป๋า
ผมก็วิ่งตามไป จนไปถึงนู่นเนี่ยใต้สะพานภูมิพลนะตอนนั้นเนี่ยก็ใช้ไม้เนี่ยตีเข้าไปที่ขาคนก่อเหตุเพื่อให้เขาหยุด
คือพอจะได้ตัวเนี่ยรุ่งอรุณตะโกนบอกว่ายังไงรู้ไหม บอกเรื่องผัวเมียอย่ามายุ่ง
แต่สมพงศ์บอกผมไม่เชื่อแล้วก็เลยจับตัวไว้ได้
นอนอยู่ใช่ไหมเสียงพี่เขาตะโกนมาช่วยด้วยค่ะคนมีคนขโมยโทรศัพท์กระเป๋าเขาผมเลยวิ่งออกไปตามเขา
เลยไล่เขาถึงใต้พันอาสา
เลยเอาไม้ตีเขาขาเขาเฉยเสร็จเขาก็มอบตัว

ผมก็วิ่งตามต่อเหมือนเดิมครับ

จนล็อกตัวได้เลยเหรอ นี่เห็นไหมดีนะสมพงษ์ไม่เชื่อคนง่าย ชื่นชมเลยนะ ต้องขอบคุณพลเมืองดีใช่ค่ะ คุณผู้ชมคะมิ้วเห็น